ก็ดีใจนะคะที่สาขาสองได้เปิดขึ้นแล้ว
ก็อย่างที่เจนนี่เคยบอกพี่ไว้อะค่ะว่าเจนนี่จะมีสอง สามก็อาจจะตามมา
ค่ะคือมาที่นี่ก็คือมีทุกอย่าง
ตัดสินใจนานไหมตัดสินใจนานไหม ไม่อะค่ะ ไม่
เพราะฉะนั้นถ้าให้เจนนี่ต้องทำอะไรเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองเนี่ย
ชอบอยู่แล้วอะค่ะ ได้ไหมเอ่ยโอเค เออสาขานี้ก็จะมีมีคลาส
ส่วนมากคือคลาสทั้งหมด ก็เป็นคลาสที่เหมือนกับ upcoming ก็คือ
อะไรที่มันแบบกำลังฮิตหรือว่าเป็นคลาสใหม่อย่าง
อย่างเช่นคลาสที่เจนนี่เนี่ยเป็นคนสอนเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ฝาก เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ สาขา สอง ที่ Stadium One ด้วยแล้วกันนะคะ
ใครที่สนใจอยากจะเรียนกัน
ใครที่ใครที่สนใจอยากจะเรียนกับเจนนี่นะคะก็มาที่นี่ได้
ส่วนที่เก้าหนึ่งที่เกษตรวมินก็สอนด้วยค่ะ ถามอีกเรื่องสงสัยเลยว่า
ยังไงคะ พี่เอาจริง ๆ นะ คือใครที่แบบว่ามีความสุขแล้วไม่อยากบอก
เพียงแต่ว่าความสุขของเจนนี่มันเหมือนกับแบบมันมีทั้งคนหวังดีแล้วก็ไม่หวังดี
เพราะฉะนั้นเจนนี่ก็เลยอยากจะขออนุญาตที่ไม่พูดอะไรเลยดีกว่า คืออาจจะมีแต่ก็จะไม่พูดอะไร พูดไปแล้วพี่ฟังหนูหน่อยสิ
ก็คือเจนยังไม่อยากพูดอะค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับเจนพูดไปมันก็เป็นกับประเด็นขึ้นมา
แล้วก็กลับกลายว่าแบบแฟนคลับเจนนี่ก็ต้องมาทะเลาะกับแบบใครก็ไม่รู้อย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเจนตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะคะ
ไม่มีอะไร เจนยังไม่ขอตอบอะไรนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆ
นะคะ อันนั้นคือ
เขาให้สปอนเซอร์มาค่ะราชดำริเจมส์นะคะ
คุณมากๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้ in love ใช่ไหมคะพี่ กับมิกกี้ตอนนี้เป็นไง แต่วันนี้ก็มาด้วยเนาะ มาเป็นบอดี้การ์ดให้เนาะ ก็ยังไม่ตอบอะไรอีกอะค่ะ ใช่ค่ะ ยังไม่ตอบอะไรค่ะ เปิดตัวแล้ว พาไปรู้จักกับเพื่อน ก็ยังไม่อยากตอบอะไรอีกเหมือนกันค่ะ
ใช่จริงดีกว่าเพราะว่า

คือเจนรักพี่แล้วเจนก็รู้ว่าบางครั้งแบบ

พี่ก็แบบหวังดีกับเจนอะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งเวลาแบบมีประเด็นอะไรออกไป มันเป็นคำพูดที่แบบมันอาจจะแบบดูรุนแรงหรือว่า
แบบมันนิดนึงมันเป็นอะไรที่มันเซนซิทีฟ
กลับกลายว่าคนสองกลุ่มต้องมานั่งแบบเถียงกันไปตีกันไปตีกันมาเจนนี่ก็เลยตัดปัญหาต้นลมก็คือเจนไม่พูดดีกว่า
ว่าเขาไม่จับตานะคะพี่

กันค่ะ ไม่มีค่ะ
นายวันคือของเจนนี่ค่ะ แล้ววันนี้มิกกี้มาในฐานะแฟนเพื่อนสนิทน้องชายคนสนิท ยังไม่ตอบค่ะ ในฐานะที่เราสบายใจ ที่
อย่าให้ลำบากใจกันเลยดีกว่าเนาะ
เอาเป็นว่าเจนนี่ตอบโดยรวมนะคะทุกคนแฮปปี้มีความสุขดีแล้วก็ไม่มีอะไรที่มันไม่ดีเลยค่ะ
ค่ะ อะค่ะ เรื่องคานค่ะ มันโดนวิแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะตัวเราเอง ว้าย
คือจริงตัวเจนนี่เองพี่เจนนี่ต้องบอกว่าเจนนี่น้อมรับนะคะทุกคำติชม
เพราะว่าด้วยเจนนี่เป็นคนสาธารณะเพราะฉะนั้นใครจะชอบใครจะไม่ชอบหรือใครจะพอใจใครไม่พอใจ
นี่น้อมรับทุกคำติชมค่ะแต่ว่าเจนนี่ต้องบอกว่าเจนนี่ขอบคุณพี่ทีมงานทุกคน
รวมทั้งพี่ช้อนที่เป็นคนที่ทำชุดเจนนี่เองนะคะถ้าให้เจนนี่ย้อนเวลากลับไปเนี่ย
นี่ก็ยังเลือกพี่ช้อนอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นเจนนี่เองแล้วก็พี่ทีมงาน
แล้วก็นักแสดงไม่ว่าจะวุ้นหรือว่าโยเกิร์ตเนี่ยตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดแล้วอะค่ะ
คือเอาจริงไหมคะไม่ว่าจะเป็นอะไรมันก็คือแรงด้วยโลกของกระแสโซเชียลณขณะนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ด้วยความเป็นเจนเนี่ยเจนต้องยอมรับให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้นะขณะนี้ค่ะ ไม่อะค่ะ เจนถึงบอกไงว่าถ้าให้เจนนี่ย้อนเวลากลับไปได้ เจนนี่ก็ไม่เปลี่ยนค่ะ เจนนี่ก็ยัง
คงที่จะเลือกพี่ชอนเพราะว่าเจนนี่เองเนี่ยก็คือตั้งใจตั้งใจไปในฐานะคนไทย
แล้วก็ตั้งใจที่จะใส่ดีไซเนอร์คนไทยไปอะค่ะไม่ว่ายังไงเพราะฉะนั้นเจนนี่ก็มีความรู้สึกว่า
คือตอนที่มันมีกระแสอะไรออกมาอย่างเงี้ยเจนนี่กับวุ้นยังคือแบบยังล้อกันเองเล่นเลยคือเราไม่ได้มานั่งแบบนอย
หรือว่านั่งเสียใจอะพี่เพราะว่าตัวเจนกับวุ้นเองหรือว่าโยเองมันคือแบบคือทุกคนสนุกและแฮปปี้แล้วก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรนะ ก็มันก็มีทั้งคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็สนุกดี เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวคราวหน้าเอาแบบว่าไม่ยับก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาแบบรีดผ้าไปให้แบบหน้า
เนาะ จริงๆเรามีตัวเองมีเวลาเตรียมตัวไปนานไหมคะกับการเลือกชุดหรืออะไรต่าง
ก็มีก็มีก็รู้อะค่ะแต่ด้วยความที่เนื้อผ้ามันเป็นแบบคือมันเป็นผ้าทัฟต้าที่เป็นแบบเนื้อผ้าแบบเป็น detail ของผ้าเป็นแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ
มันก็อาจจะแบบว่าคนชอบคนไม่ชอบคือบางครั้งเวลาเจนดูแฟชั่นเราก็ยังรู้สึกเลยว่าแบบเออเจนชอบหรือเจนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแฟชั่นนะเนาะ

เดี๋ยวรอดูแบบเดือนต่อเดือนดีกว่าเนอะ
ใครนะคะ ก็ขอบคุณ
อย่างตอนที่คุณพรมเองประหม่าอะไรยังไงไหมคะ?
ไม่เลยพี่ คือทุกคนแบบมีความมั่นใจแล้ว แล้วมันเหมือนกับแบบ คือทุกคนสนุกกับมันนะคะ แล้วก็มีความสุข คือมันมันเหมือนกับเรา enjoy กับสิ่งที่แบบว่าเราได้ทำแล้วก็ตั้งใจทำมันออกมาให้ดีที่สุด

เราทุกคนไปในฐานะคนไทยด้วยกัน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
คนไทยก็ต้องให้กำลังใจคนไทยอะค่ะ
คือไม่ว่าจะชุดจะสวยหรือว่าไม่เป็นไร

ถึงบอกไงไม่คือยังไงก็ได้
นึกออกป่ะพี่เอออยู่ในอยู่ในวงการนี้มาแบบนาน
เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่แบบคำวิจารณ์ได้

ที่รัก แฮปปี้ค่ะ

่าลุยอย่างแบบนั้นกัน
ท่านพี่ออกไปก่อน

นิดเดียว นิดนึงมันประมาณสั่งนิดเดียวอะ
ภาพโอเคนะนัดดูในไลฟ์อะ
จบละเออจบก่อนแล้ว
นี่แหละสำคัญที่สุดละ อ๋อ ใหญ่ นางรับของนาง
นี่แหละสำคัญที่สุด

ทีเดียวนะฮะเป็นอุปสรรคในการแบบ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

คนเนี้ยถ้าออกมาได้เลย

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

เสียงให้กับคุณหนุ่มซุปเปอร์และเจนี่เทีย
ว้าวเซอร์ไพรส์หนักมากเลยอะ

ก่อน อ๋อเหรอ เพราะว่าตะกี

เอ่อดูแลสุขภาพ แล้วก็ออกกำลังกายเนี่ยเจนนี่จะไม่คิดคือจะมาเลยทันทีคือถ้าเกิดว่าใครชวนเรื่องเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพเนี่ยตัวเองไม่ว่าจะเรื่องของอาหาร ครับ
การออกกำลังกาย นะครับ ไม่แปลกเลยนะครับ
ที่หุ่นของเธอจะออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ

ยง ไม่มีเสียงเลย
ผู้หนุ่มบ้าง นะครับมาร่วมงานกับ Stadium One นะครับ ครับ
มีคลาสอะไรใหม่ ๆ หรือว่ามีคลาสซุมบ้าอะไรที่มันแบบ
ให้เราได้ตื่นเต้นหวือหวากันบ้าง
สิ่งที่ซุมบ้ามีอยู่แล้วมันสนุกอยู่แล้ว
แต่สิ่งที่มันจะมากขึ้นก็คือ
ตี้ ที่นี่ดูสิดูบนห้องเราห้องเรามืด
ถ้าเราติดแสงสีเสียงมันก็เป็นคลับดีๆนี่เอง